คุณผู้ชมคะตำรวจภูทรเกษตรวิสัยที่จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
ได้รับแจ้งว่ามีเหตุคนถูกทำร้ายร่างกายจนเสียชีวิต
ตำรวจก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบศพเนี่ยอยู่กลางถนนเลยนะคะ
อยู่กลางถนนภายในอำเภอกเกษตรวิสัยที่พื้นที่ตลาดสดเทศบาลนะคะ
ตรอกถนนเทพลีลาศพอยู่กลางถนนตรงนั้นเลยนะคะ
เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบผู้เสียชีวิตเนี่ยชื่อว่านายพงศักดิ์วิชัยอายุห้าสิบปี
เป็นพ่อค้าร้านขายข้าวสารค่ะ จุดที่เขาเสียชีวิตเนี่ยก็ใกล้ใกล้กับร้านเขาเนี่ยแหละค่ะ
สภาพศพคือถูกแทงด้วยของมีคมนะคะที่หน้าท้องและที่ลำคอฝั่งขวา
ตำรวจตรวจสอบจุดเกิดเหตุเก็บหลักฐานแล้วก็คุยกับพยานที่เห็นเหตุการณ์
และสำคัญมากก็ต้องไปไล่ดูภาพจากกล้องวงจรปิดด้วยนะคะ
ปมการลงมือก่อเหตุในครั้งนี้ก็คืออาจจะเป็นความขัดแย้งส่วนตัว
หรืออาจจะเป็นปมชู้สาวเพราะว่าผู้ตายเนี่ยเคยมีปัญหากับสามีเก่าของภรรยา
สามีเก่าของภรรยาคนนี้ชื่อว่านายอุดร ยุพินนครบุรีอายุสี่สิบหกนะคะ
ก็เลยอาจจะเป็นปมในการลงมือก่อเหตุ
เราส่งคุณกิติศักดิ์วีราชัยเจริญสุขทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปค่ะ
ไปคุยกับคนที่เขาบ้านอยู่ใกล้ใกล้กับจุดเกิดเหตุเลยครับนายเรืองชัยศรีลา
เขาเล่าให้ฟังว่าปกติเนี่ยนะคะผู้ตายเขาก็จะมาเปิดร้านช่วงตีห้าหกโมงเช้าเนี่ยค่ะ
เขาก็จะได้ยินเสียงแล้วเปิดประตูม้วนที่ร้านได้ยินเสียงแบบนี้เป็นประจำประจำ
แต่เมื่อช่วงเช้าได้ยินเสียงเปิดประตูแต่เหมือนกับเปิดไม่สุดนะคะคุณผู้ชม
เขาบอกก็ไม่คิดอะไรนะแต่ผ่านไปสักแป๊บหนึ่งก็ได้ยินเสียงคนเรียกชื่อเขาหลายครั้ง
ก็เลยเปิดประตูมาดูโอ้โหเห็นว่านายพงศักดิ์นอนอยู่บนถนนเสียชีวิตแล้วนะคะ
เขาก็เลยบอกว่าต้องรีบโทรแจ้งตำรวจเขาก็เลยบอกโอ้โหย้อนกลับมานึก
ช่วงที่ได้ยินเสียงเปิดประตูอะค่ะคิดว่านายพงศักดิ์เนี่ยคงกำลังนั่งลง
เปิดประตูร้านแล้วเหมือนกับหันหลังออกถนนลักษณะแบบนี้ ตอนที่ยกประตูม้วนขึ้นนะคะ อ่า
ขึ้นได้ไม่สุดคนร้ายมา แล้วก็มาทางด้านหลังพอดี ครับ
แทงเขาที่คอเลยพอนายพงศักดิ์หันหน้าออกมา
คนร้ายเลยแทงอีกรอบเข้าที่หน้าท้องคาดว่าน่าจะเป็นแบบนี้
แล้วคนร้ายก็ขี่รถจักรยานยนต์หนีไปนะคะ
พงศักดิ์ก็คงมาขอความช่วยเหลือจนล้มแล้วก็เสียชีวิตอยู่กลางถนน
ก็คาดว่าอาจจะเป็นเรื่องชู้สาวค่ะเพราะนายพงศักดิ์
อยู่กินกับภรรยาได้ไม่กี่เดือนตัวฝ่ายหญิงเพิ่งเลิกกับอดีตสามีค่ะ
พี่ก็คิดว่าคนมาขโมยรถพี่ขโมยรถรถเก๋งที่จอดอยู่หน้าบ้าน
หรือว่าคนมาขโมยของที่เขามาซ่อมอยู่หน้าบ้าน
ทีนี้พี่ก็เลยตกใจ ก็เลยตกใจก็เลยรีบเปิดประตูออกมา
ที่เดินออกไปดูเห็นคนนอนอยู่ตรงนั้นเห็นเจ้าของบ้านขายข้าวสารนี่แหละครับ
นอนอยู่ตรงนั้นผมเดินไปดูครับเลือดเต็มเลยครับ

คิดว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือคือมีคนมาทำร้ายแกอยู่แล้ว
ผมก็เลยตกออกตกใจ รีบบอกลูกบอกบอกทุกคนตะโกนร้อง
เรียกหนึ่งเก้าหนึ่งเรียกตำรวจเลยคนที่ตายนะ
จะได้แฟนใหม่มาคือลักษณะแบบเขามีแฟนอยู่แล้ว
แฟนมาอยู่แฟนมาอยู่ได้ประมาณสักพักหนึ่ง
ถึงรู้ว่าเขามีการหย่าล้างกัน แล้วก็มีลูกสามคน
ท่านผู้ชมครับถ้าคนร้ายจะเป็นนายอุดรอดีตสามีของภรรยาผู้ตายเนี่ย
เราก็เลยไปคุยกับภรรยาของผู้ตายนะครับ
เธอบอกว่าปกติเธอกับนายพงศักดิ์ จะมาเปิดร้านตรงนี้ตั้งแต่ตีห้า
นี่ฮะที่คุณกิติศักดิ์ไปคุยด้วยนะครับแต่ว่าเมื่อเช้ามืดวันนี้นะครับ
นายพงศักดิ์ออกจากบ้านมาก่อนนะครับมาเปิดร้านก่อน
คือบ้านกับร้านเนี่ยอยู่ติดกันเลย ปกติจะมาด้วยกันตอนตีห้า
เมื่อเช้านายพงศักดิ์สามีออกมาก่อน หลังจากนั้นเธอก็ได้ยินเสียงคนแบบร้องโอ๊ย
โอดโอยนะครับก็คิดว่าเออสงสัยใครถูกรถชนนะครับ
พอออกจากบ้านมาดูพบว่าเอ้านายพงศักดิ์สามีนอนเสียชีวิตอยู่บนพื้นถนนแล้ว
แล้วเห็นรถจักรยานยนต์ของนายอุดรที่เป็นอดีตสามีเธอเนี่ยขี่หลบหนีไป
ค่ะ เธอบอกว่าเธอรู้ได้ทันทีว่าคนร้ายที่ก่อเหตุต้องคือนายอุดร
เพราะนายอุดรเคยบอกกับเธอไว้ว่าหากว่าเขาไม่ได้ครอบครองตัวเธอเนี่ย
คนนี้นะฮะนายอุดรคนนี้นะฮะ บอกกับ ตัวของภรรยานายพงศักดิ์ไว้ว่าถ้านายอุดรไม่ได้ครอบครองเธอเนี่ยคนอื่นก็อย่าหวังได้ครอบครอง ซึ่งเธอบอกว่าเธอไม่คิดว่า
อุดรจะกล้าลงมือก่อเหตุขนาดนี้นะครับทั้งทั้งที่เลิกกันไปแล้ว
เลิกกับนายอุดรมาได้ห้าเดือนนะพอเลิกกันไปแล้วเนี่ยเธอก็มาเจอกับนายพงศักดิ์
มารู้จักกันตอนที่มาซื้อของที่ร้านที่นายพงศักดิ์ทำงานอยู่นี่แหละ

ก็เลยได้ยินเสียงคนห่องหนูก็เลยเรียนออกมา

ยาก็ยาแล้ว จ้ะ
ทำไมคือคือเขาไม่อยาก

เขาไม่อยากเลิก
แต่ว่าตอนที่เลิกกันเขาบอกว่าเออกูทำใจได้แล้ว

เรามีลางสังหรณ์อะไรก่อนหน้านี้ไหมครับ

ก็บ่มีก็มีแต่เมื่อคืนอ้าย

อยู่นอนน้ำกันเราไม่เคยนอนกอดไม่เคยเอาขาไกลหนู
มันขึ้นแล้วขากอด

ก็บอกแต่ว่าอ้ายฮักโตเด้ออ้ายฮักโต
นี่ฮะคือเลิกก็เลิกแล้วแบบหย่ากันเลยนะฮะ อืม
แต่มันก็เนี่ยฮะยังมีปัญหาเกิดขึ้นจนได้นะครับ
วันนี้เราไปที่บ้านของนายอุดรนะครับ
บ้านนายอุดรอยู่ในหมู่บ้านหัวหนองนะฮะ

หลังนี้ครับคุณกิติศักดิ์ก็ไปมานะฮะ

เพื่อนบ้านบอกว่าเมื่อวานนี้นายอุดรเนี่ยอยู่ที่บ้าน
แล้วก็ออกไปจากบ้านช่วงเย็น
มารู้ข่าวว่านายอุดรไปก่อเหตุฆ่าคนตาย
เพราะมีตำรวจมาตามหาตัวนายอุดรที่บ้าน

ตัวนายอุดรเนี่ยเพื่อนบ้านบอกว่า
เขาก็อยู่กินกับอดีตภรรยาได้ประมาณสิบปี
นี่นายอุดรนะครับทุกผู้ชมครับผู้ต้องหา

นายอุดรมีอาชีพเป็นคนขายไอศครีม
ก็จะไปขายตามต่างจังหวัดแบบไปทีนานเป็นเดือนอะ
ส่วนภรรยาก็อยู่บ้านเลี้ยงลูกนะครับ
หลังจากนั้นอันนี้เพื่อนบ้านเล่านะ
เพื่อนบ้านเขาบอกว่านายอุดรเนี่ยมารู้ว่าช่วงที่ตัวเองไม่อยู่เนี่ย
ภรรยาก็เหมือนกับตีตัวออกห่างอะไรอย่างนี้นะ
เขาก็คุยกันไปเคลียร์กันมาสุดท้ายก็เลิกกันไป
ตั้งแต่ช่วงเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา
ลูกสามคนยังอยู่กับนายอุดรนะครับ
ส่วนอดีตภรรยาเนี่ยเขาก็ไปอยู่กินกับคนใหม่
จับไหลว่าเมียนไปคบกับอ้ายนี่เขาเลิกกัน กรกฎาสิงหาประมาณสิงหาค่ะจ้ะ ประมาณสิงหา

ปกติอะเขาก็อยู่บ้านเขาอยู่บ้านโน้นสังนี่บ้านแม่เขา
เขาลงไปขายไอติมอยู่ฉะเชิงเทรา ครับ
ไปกับเมียหรือว่า ไปคน ไปคนเดียว
เมียเลี้ยงลูกอยู่บ้านบ่ฮู้ว่าเขาจะกายใจปานนี้
แต่แต่ว่าหมู่บ้านเขานอนบ่เขาก็ฉันก็ว่าเอิญไปถามเขา
แล้วเขาก็ว่าเอิญมาถามฉันกับเด็กน้อยก็เล่นอยู่หนทางฉันกับเบิ้ง
มันก็นอนมันก็นั่งมึงเงียบเงียบ
นี่เขาไม่กลับมาเลยใช่ไหม ไปแต่เมื่อวาน

สารออกหมายจับนายอุดรแล้วนะคะ นายอุดรนี่อายุสี่สิบหกนะคะ
ก็เป็นสามีเก่าของภรรยาผู้ตาย นี่นะคะหน้าตาแบบนี้
คือมีเบาะแสว่าขี่รถจักรยานยนต์มาก่อเหตุครับ
แล้วก็หนีไปเลยตำรวจอยู่ระหว่างติดตามจับกลุ่มตัวค่ะ